เรามาอัปเดตข่าวสารกันโดยเฉพาะข่าวแม่มณี
เมื่อวานนี้ทางตำรวจก็ไปบุกยึดโกดังปลาร้า
ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเก่าของแม่มณีก่อนที่จะมาเป็นเท้าแชร์ลวงโลกเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าล่าสุดเช้าวันนี้มีรายงานออกมา
ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวแม่มณี
หนีไปกบดานอยู่ในห้องเช่าเก่าที่ชนบุรีได้แล้วนะครับ
หลังจากที่มีผู้เสียหายจากแชร์ลูกโซ่แม่มณี
เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามอาธิกรรมทางเศรษฐกิจ

เพื่อเอาผิดกับเน็ตไอดอลชื่อดังแม่มณี
หรือว่านางสาววันธนีทิพย์ประเวท
โดยผู้เสียหายถูกหลอกให้ร่วมลงทุนเงินออม
เขาเรียกว่าบ้านออมเงินแม่มณี
เป็นชื่อของข่ายของเขานะครับ

โดยอ้างว่าได้ผลตอบแทนสูงถึงร้อยละเก้าสิบสาม
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายมากถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท
ล่าสุดคุณแม่มณีสิ้นฤทธิ์แล้วนะครับ
เพราะว่าเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา

แล้วก็ชุดสืบสวนนครบานนะครับ
ร่วมกันจับกลุ่มแม่มณีหรือว่านางสาววันธนีทิพย์ประเวท
ผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
ข้อหาที่สองคือร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการช่อกงประชาชน
และอีกหนึ่งข้อหานะครับก็คือร่วมกันนำเข้าสู่ระบบ
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือเป็นเท็จ
ที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับ
โดยสามารถจับกลุ่มแม่มณีได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง

อยู่ระหว่างการควบคุมตัวแม่มณีไว้

ทั้งนี้ทางผู้ต้องหายังไม่ได้ให้การ
แต่อย่างใดชุดจับกลุ่มอยู่ระหว่างควบคุมตัว
เพื่อติดตามเส้นทางทางการเงินนะครับ
โดยคาดว่าอาจจะมีการควบคุมตัวไปที่จังหวัดอุดรธานี
เพื่อสอบปากคำและก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับ

ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ทางตำรวจเนี่ย
เขาอาจจะทำการแถลงข่าวต่อไป
ถึงกรณีการจับกลุ่มแม่มณีได้ในครั้งนี้นะครับ